แต่นี่คุณผู้ชมค่ะเราติดตามข่าวบันเทิงกันมาก็เยอะนะ
แต่ก็ยังไม่วายค่ะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชม
ในขณะที่คนในวงการบันเทิงเองเนี่ยนะ
เขากำลังรำลึกแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการจากไปของพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ
จู่ค่ะมีชาวเน็ตรายหนึ่งส่งข้อความออกมาแบบนี้
ส่งมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมาหานครค่ะ
ค่อมพี่เบิร์ตไปเมื่อไหร่จะตามไป
ส่งมาที่ไอจีของนาคอมนะคะนาคอมก็ตอบกลับไปว่าอะไรนะครับ

ผมถามว่าพี่เบิร์ตไปแล้วเมื่อไหร่พี่ค่อมจะตามพี่เบิร์ตไปครับ

มันไม่ตลกนะถึงแม้ว่าจะเป็นตลกแต่ไม่ได้ตลกตลอดเวลานะคะ
คุณไอซ์ค่ะลูกสาวนครถึงกับต้องแคปข้อความนี้แล้วมาโพสต์
วกกับเขียนข้อความบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ในโลก
คนในวงการก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลย
แล้วก็บอกว่าอย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่าอะไรกับคนแบบนี้
ทางด้านพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาเธอเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วบอกว่า
นี่เป็นคนคนเดียวกันกับที่ส่งข้อความที่อนาจารย์หาเธอไม่กี่วันก่อนนี่เองนี่

ทีมข่าวบันเทิงของเราก็โทรสอบถามลูกสาวนครเลยหาคุณไอซ์เลย
เธอก็เล่าบอกว่าบุคคลดังกล่าวส่งข้อความมาทางไอจีของนคร
ซึ่งเธอเป็นคนตอบกลับไปเอง
แล้วก็ยอมรับว่าตอนที่เห็นเธอโกรธมากรู้สึกโกรธจนตัวสั่นเลย
แล้วก็คิดที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้คุณพ่อตัวนครเองยังไม่ทราบเรื่อง
เพราะว่าทำงานอยู่แต่คิดว่ายังไงเดี๋ยวก็จะต้องเล่าให้คุณพ่อฟังแหละ
ซึ่งในฐานะลูกสาวนะมองว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ย

อย่างน้อยก็อยากให้มองว่านักคอมอาวุโสกว่านะ
เป็นรุ่นพ่อแล้วนะทำไมถึงทำแบบนี้
จริงก่อนหน้านี้มันก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
พี่บอลเชิญยิ้มเองก็โทรไปเคลียร์จนคู่กรณียอมขอโทษกันไป
พูดถึงพี่บอลต้องบอกว่าพี่บอลสนิทกับนครมาก
รอบนี้พี่บอลเดือดจัดเหมือนกันนะฮะ
คือพี่บอลน่ะนับถือนครจนเรียกนครว่าพ่อเลย
สนิทกันมากรักกันมากพี่บอลนำข้อความนี้มาโพสต์ด้วยเช่นเดียวกันแบบนี้
ด่ากลับแบบดุเดือดมาก เราไม่อ่านออกอากาศนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นข้อความที่อื้อหือ ใช่ ถูกต้องเพราะว่าก็คุณหยาบคายมาก่อนนี่นาใช่ไหม ค่ะ เป็นที่เข้าใจกันนะนะคะ ว่าหยาบคายจริง
เพราะฉะนั้นแล้วนี่เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ
ไม่ควรจะเอามาคอมเมนต์กันถึงแม้ว่าจะเป็นตลกเลย
อย่างที่บอกตลกก็ไม่ได้ตลกตลอดนะคะ
ดีไม่ดีคุณจะโดนแจ้งความเอาผิดด้วย โอ้ถูก